พาไปดูคุณครูท่านหนึ่งทุ่มเทมาก
คุณครูจะสอนว่าเวลาเจอเหตุการณ์ไฟไหม้ต้องทำยังไงนะ
เวลามีเหตุการณ์ฉุกเฉินต้องทำยังไง
เวลามีคนตกจากที่สูงต้องทำยังไง
คุณครูเลยแสดงตัวอย่างเลยไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
ระหว่างการสอนนะคะคุณครูก็จะเล่านู่นเล่านี่ยกตัวอย่างนะ
ว่าเวลาไฟไหม้จะต้องทำยังไงบ้าง
เวลาเจอคนจมน้ำจะต้องช่วยยังไง
แล้วอยู่ดีคุณครูก็วิ่งไปที่หน้าต่าง

นี่นักเรียนถ้าเจอคนกระโดดลงไปจากที่สูงต้องทำยังไง

ชั้นหนึ่งแล้วคุณครูก็ปีนกลับเข้ามา

นักเรียนก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่นี่ไง
ก็มาให้เห็นความทุ่มเทของคุณครูนะคะ

ชั้นสองก็ไม่ได้แล้วนะคะ จริงต้องต้องมีการซ้อมใช่ค่ะ

แล้วคุณครูเขาดูแข็งแรงไงมีกล้ามมีอะไรแบบ